และเช้าวันนี้ครับคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับ
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศภาพรวมคำแนะนำการลงทุนเพิ่มเติม
และคุณทศพรโสพลเสถียรสุขผู้จัดการภาคนครหลวง หก ธนาคารกรุงเทพนะครับ

สวัสดีครับคุณคิง สวัสดีครับพี่ทศ ครับสวัสดีครับ
แล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยนี่ดูดีนะ อ่า
วิ่งอยู่ในแดนบวกตลอดนะครับ
สุทธินี่นักลงทุนต่าง ชาตินี่ ซื้อไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบกว่า ล้านนะ ไส้หลังเป็นไงบ้าง อืม

ตลาดหุ้นของไทยจริงดูแบบอึดอัดนิดนึง
เพราะว่ามันใกล้ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับ
ซึ่งเป็นจุดที่ทุกคนมองว่าตลาดหุ้นนี้

แต่ถ้าเรามองนะมันก่อนหน้านี้เนี่ยมันพัน

รอบนี้เนี่ยมันยืนอยู่พอสมควรนะ
พยายามยืนลงปุ๊บมีคนซื้อกลับลงปุ๊บ
ซึ่งสลับกลุ่มเนี่ยเท่าที่เราติดตามนะครับ

แล้วก็จะมีกลุ่มสถาบันที่ซื้ออยู่

เพราะว่ากลุ่มนักทุนต่างชาติถ้าติดตามเรื่องค่าเงิน
ติดตามข่าวต่างประเทศ แข็งแรงอยู่ แข็งอยู่ ยังแข็งอยู่ แข็งอยู่ บาทเนี่ยยังอยู่
รอบๆสามสิบสี่นี่แหละ สามสิบสามไป ใช่
ปลาย สามสิบสี่ ต้นๆ วนเวียนกันอยู่แถวๆเนี้ยนะครับ
ต้องบอกว่าเรื่องทิศทางของการที่อเมริกา
เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยแทบจะยังไม่ได้มี
ลต่อค่าเงินดอลลาร์เมื่อเทียบกับเงินบาทเลย ต้องบอกว่า อย่างนั้น อ๋อ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนบอกว่าจับตาดูเพราะว่าเฟด
เพิ่งขึ้นดอกเบี้ยไปที่ทางอเมริกานะ แล้วก็บอกว่ารอบนี้ เอาอีกแล้ว ชัดเหลือเกิน
ฉันจะเอาอีกหนึ่งครั้งแน่ๆ เออดังนั้นเนี่ยแต่ถามว่ามันมีผลต่อค่าเงินอเมริกาไหม เฉยเฉยมาก โอ้โห ไม่มีผลนิ่งมาก
ถ้าเทียบกับถ้าถ้าบอกว่าการที่จะขึ้นดอกเบี้ยในอดีตเนี่ยมันต้องทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งมากแล้ว
แต่วันนี้เนี่ยการที่บอกชัดขนาดนี้เนี่ยมันไม่เอฟเฟคกับค่าเงินดอลลาร์เลย
ใช่เพราะว่าอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังก่อนนะครับว่าเวลาขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับอย่างฝั่งอเมริกาเนี่ย
เวลาขึ้นอัตราดอกเบี้ยเสร็จปุ๊บเงินทั่วโลกจะไหลกลับเข้าสู่อเมริกา
เพราะฉะนั้น เงินดอลลาร์ก็ต้อง ค่า
เหมือนตอนนี้เงินไหลเข้ามาในประเทศไทยเยอะๆ ค่าเงินบาทก็แข็งคล้ายๆอย่างนั้น นะครับเงินบาท ก็แข็ง นะครับคล้ายๆกัน นะครับ
ก็น่าติดตามนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อใช่ไหม
ใช่นะครับแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยนะครับค่าเงินเยนเนี่ยก็อ่อนค่าเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์นะ
อันนี้เนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้พวกเราก็ต้องเริ่มเตรียมตัว
คนที่จะไปเที่ยวญี่ปุ่นในช่วงปลายปี นะครับ
ผมชอบผมชอบนะฮะอัตรา
อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญในการวางแผนการท่องเที่ยวของพวกเรา

ตอนนี้เนี่ยค่าเงินเยนก็อยู่แถวๆประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง เยนต่อ หนึ่ง ดอลลาร์แล้วนะครับ
สาเหตุก็เกิดมาจากนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะเนี่ยก็ตอนแรกก็พยายามที่จะขึ้นภาษีแวต
ถ้าเราจำกันได้เราภาษีแวดเนี่ยของญี่ปุ่นเนี่ยมันนิ่งอยู่ประมาณแถวห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วขึ้นมาเป็น แปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีแถวแนวโน้มว่าจะขึ้นเป็น สิบ
แต่ว่า สิบ เนี่ยขึ้นไม่ได้สักทีนะครับ
ก็เพราะว่ากลัวเรื่องของการใช้จ่ายการบริโภคของคนในประเทศ
ก็เลยค้างอยู่ที่ แปด แล้วรอบนี้เนี่ยชินโซอาเบะก็พูดเหมือนทำนองว่า
สงสัยคงจะต้องค้างกันต่อไปอีก
แล้วก็จะทำให้งบประมาณในเรื่องของการขาดดุลของงบประมาณเนี่ย

ก็เลยทำให้ค่าเงินเยนก็เริ่มจะอ่อนค่าเมื่อเทียบค่าเงินดอลลาร์เพิ่มขึ้น
เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับ
ส่วนใหญ่จะอยู่ในแดนลบกันเกือบหมดนะครับ
เพราะว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่านะครับ

ไปล็อกอะว่าจะต้องเว็บนี้เท่านั้นอะไรอย่างนองอย่างนี้
ก็โดนฟ้องร้องกันนิดหน่อยนะครับก็

ทางยุโรปโอ้โหก็ปิดลบเหมือนกันนะครับ
เมื่อวานนี้นี่ทางแดชของเยอรมันนะครับ
ลบไป ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เยอะเหมือนกันนะครับ
โอ้โหส่งผลมาถึงฮ่องกงด้วยฮังเซ็งก็ติดลบนะ

เพราะงั้นหุ้นไทยจะลงนิดนึงก็คงไม่เป็นไรนะ
ก็ถือว่าปรับตัว แต่ ก็ยังลุ้น หนึ่งพันหกร้อย นะครับปรับตัว นิดนึง
นะครับ อยู่นะคุณเน็ตนะ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกัน
เพราะว่าส่วนหนึ่งของอย่างอเมริกันเนี่ย
เวลาขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยกระทบแน่ก็คือ
คนที่ต้องผ่อนบ้านใช่ไหม

ปกติเนี่ยเงินฝากอาจจะไม่ค่อยขึ้นแต่เงินกู้เนี่ยมาแล้ว
ต้องกลับมาพูดกันอย่างนี้ก่อนนะคุณเนสนะต้องบอกว่า
วันนี้เนี่ยเศรษฐกิจอเมริกาเงินเฟ้อต้องพูดคำว่าเงินเฟ้อก่อน
เงินเฟ้อในอเมริกาเนี่ยอยู่แถวๆประมาณ สองเปอร์เซ็นต์

หนึ่งจุดสองห้า ดังนั้นถามว่าถ้าเงินเฟ้อเงินเฟ้อเกิดจากอะไร
เงินเฟ้อเกิดจากการที่เศรษฐกิจดี

ดังนั้นถามว่าถ้าคนมีงานทำแล้วค่าแรงเพิ่มขึ้น
คนใช้จ่ายมากขึ้นนั่นก็คือที่มาของเงินเฟ้อ
ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเงินเฟ้อยังดีอยู่
แล้วก็แสดงว่าคนมีรายได้ดี
ดังนั้นการที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ย
ก็ไม่ได้มีผลกับการที่ทุกคนต้องกังวลจะต้องรีบไปจ่ายชำระหนี้
ที่มีอยู่ เพราะว่าเขาก็ยังมีรายได้ที่เพิ่มสูงขึ้น

แต่เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นหมายถึงว่าคุณมีรายได้มากขึ้น

เพราะฉะนั้นจริงไม่จำเป็นต้องรีบไปขาย
ดังนั้นเหมือนกันวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วในประเทศไทยเอง
คนไทยเองเนี่ยเราก็มีเงินเดือนโตโตโตโตกันทุกเดือนนะโตทุกปีนะ
แต่บังเอิญวันนี้ค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยมันสูงกว่าไง

คือพฤติกรรมการใช้จ่ายของคนไทยวันนี้มันปรับเร็วมาก
จนทำให้เปอร์เซ็นต์การใช้จ่ายของเราเนี่ยมันพุ่งสูงค่อนข้างเร็ว

เวลาคุณไปกู้เงินไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถ

ใช่ถามว่าถ้าคุณมีเขาเรียกประวัติทางการเงิน

ใช่สมมุติว่าคุณเคยไปจ่ายชำระหนี้
ล่าช้าวันหนึ่งสองวันก็โชว์แล้ว

รวมทั้งที่ไม่ใช่สถาบันการเงินที่ที่เป็นธนาคารนะ
สถาบันการเงินปกติก็ต้องแจ้งรายละเอียดเหล่านี้
กลับมาที่เครดิตบูโรเพื่อจะสร้างประวัติของคุณ

ถ้าคุณทำไม่ดีประวัติมันถูกบันทึกไว้

ข้อมูลเหล่านี้จะเป็นตัวบอกพฤติกรรมทางการเงิน

โอ้โห คุณต้องใช้เวลา สอง ปีที่คุณจะต้องสร้างตัวเองใหม่
ให้อยู่ในเครดิตเครดิตที่ดี
คุณถึงจะสามารถทำอะไรในธุรกรรมทางการเงิน
ที่จะไปติดต่อกับสถาบันการเงินได้นะ

บอกก่อนนะครับ อันนี้ต้องสำคัญนะเรื่องเครดิตบูโร
อยากให้ทุกคนเนี่ยรักษาเครดิตของตัวเอง

แรกตอนอายุน้อยใช้บัตรเครดิตแต่ไม่ยอมไปจ่าย

เป็นปัญหาใช่ไหมนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้มีข่าวออกนะครับ
บอกเลยว่าถ้าเกิดคนไทยยังจับจ่ายใช้สอยแบบนี้อยู่

คนที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานเนี่ย

แต่เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะเอากราฟในเรื่องของรายได้ค่าใช้จ่ายมาให้ดูนะ อืม

เพราะว่าอย่างที่ผมบอกวันนี้การใช้จ่ายของของคน

มันชิดแบบมันชิดแบบชันมากอะ
ดังนั้นเนี่ยโอกาสจุดตัดระหว่างรายได้กับค่าใช้จ่ายของคนเนี่ยมัน

ดังนั้นพอมันเปลี่ยนไปปุ๊บเนี่ยแต่พฤติกรรมของของคนเราเนี่ย
เมื่อเมื่อเวลามีรายได้ยังอยากซื้อรถ

ดังนั้นเนี่ยจุดตัดของรายได้ค่าใช้จ่ายมันจะขยับขึ้น
พอขยับขึ้นมันทำให้การจ่ายชำระหนี้ของของคนในปัจจุบันนี้

จนถึง เกษียณนู่นเนี่ย เผลอๆหลังเกษียณเนี่ยยังยังต้องเครียดเลย นานหน่อย ใช่
ว่าจะเอาเงินที่เก็บสะสมมาจนตั้งแต่ทำงานจนถึงเกษียณ
อาจต้องเอาเงินก้อนนั้นมาใช้หนี้
อ๋อเพราะว่าประเภทของสินเชื่อที่เขารันตัวเลขออกมานะครับในไตรมาสหนึ่งนะครับพี่ทศ

แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นปกติเพราะว่าคนจะต้องซื้อซื้อบ้านอยู่
ที่น่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมอยากให้ดูไอ้เขียวๆสองอัน
สินเชื่อส่วนบุคคล บัตรเครดิต กับสินเชื่อบัตรเครดิตโอ้โห
สินเชื่อส่วนบุคคลก็คือเงินด่วนอะไรก็ตาม

ใช่บัตรเครดิตเรารู้จักดีวันนี้เราเงินเดือนหมื่นห้าทำได้ไหม
ได้ถ้าคุณไม่ติดเครดิตบูโรนะ เอาเครดิตบูโรพูดแล้ว อ่า ใช่
คุณไม่มีประวัติทางการเงินเสียหายเลยวันนี้คุณเงินเดือนหมื่นห้า
คุณเดินไปที่ธนาคารปุ๊บ คุณทำบัตรเครดิตได้เลย เปิดบัตรเครดิตได้เลย
งั้นมันง่ายพอมันง่ายปุ๊บเนี่ย
ก็ต้องบอกว่าพอได้ง่ายก็จ่ายง่าย
นะครับดัง นั้นเรื่องเรื่องของการบริหารจัดการก็ต้องมาคุยกันต่อนะครับ
ใช่เพราะว่าอย่างหนึ่งนะอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ
ฟังรายการเราแล้วเอาไปปรับใช้นิดนึงใช่

คือมันฟังดูแล้วมันเหมือนเราพูดอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
แต่อยากให้ลองเอาไปใช้ดูนะครับ นะครับ
ครบถ้วนนะครับพี่ทศขอส่งคืนให้คุณคิงที่ห้องส่งเลยครับ ครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เน็ตขอบคุณพี่ทศนะครับ
นั่นคือคำแนะนำจากครอบครัวบัวหลวงนะครับ